คุณผู้ชมครับ เชื่อไหมครับว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
คือคล้ายเป็นแหล่งมั่วสุมเลยมีปัญหาเรื่องยาเสพติด
และที่สำคัญคือมีเรื่องของการลักลอบมีเพศสัมพันธ์กัน
มีเพศสัมพันธ์กันไม่พอนะครับมีเพศสัมพันธ์กันแบบหลายคนด้วย
หรือสวิงกิ้งด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนามสมุทรปราการนะครับ
โรงพยาบาลสนามสมุทรประการรวมใจห้าอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งดูแลผู้ป่วยประมาณ หนึ่งพัน คนครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกพฤติกรรมการมั่วสุม
ในภาพจะเห็นผู้ป่วยหญิงหลายคนนะครับเข้าไปอยู่ในพื้นที่กักตัวของผู้ป่วยชาย
ซึ่งหลังจากลักลอบมีเพศสัมพันธ์กันแล้วนะครับ
ฝ่ายหญิงเนี่ยฮะก็จะใช้ผ้าคลุมศีรษะเป็นผ้าขนหนูพลางตัว
แล้วก็ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดินออกจากพื้นที่มาออกตรงที่เขาไม่ให้ออก
เปิดปั๊บฟื๊บแล้วก็เดินออกมาแบบนี้นะฮะ
จากนั้นเมื่อฝ่ายหญิงออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะครับ
กลุ่มของฝ่ายชายจะเดินตามออกมาในภายหลัง
แล้วก็เข้าไปประจำที่เตียงของตัวเอง

ทางกอรมนทางตำรวจทางฝ่ายปกครองนะครับ
พอทราบเรื่องก็ไปร่วมกันตรวจค้นครับ
เพื่อจัดระเบียบภายในโรงพยาบาลสนาม

นอกจากการแอบไปมีเพศสัมพันธ์ลักษณะคู่เดียว
แล้วยังมีขออภัยนะมีเซ็กหมู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ยังพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าบางกลุ่มฝ่าฝืนระเบียบ
บุคคลภายนอกลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาให้
รวมถึงไปก่อเหตุทะเลาะวิวาส
ไปทำร้ายร่างกายกันมีปัญหายาเสพติด

แม้แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจนะครับ
ก็ยังเห็นจ่ะเลยว่ายังมีผู้ป่วย

เข้ามานั่งปะปนกันนะฮะ
ทั้งที่มีการแบ่งพื้นที่ชายหญิงกั้นให้เรียบร้อยแล้ว
การตรวจค้นครั้งนี้เจ้าหน้าที่ยึดอะไรได้บ้างครับ
บุรีแล้วก็มีบุหรี่ไฟฟ้าด้วย
ไปติดตามความคืบหน้ากับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
สั่งการให้ผู้รับผิดชอบโรงพยาบาลสนามแห่งนี้

ขณะเดียวกันก็กำชับเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็ความสงบเรียบร้อยในโรงพยาบาลให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นครับ
ท่านเองก็ป่วยอยู่ท่านต้องรักตัวเองด้วยนะครับ